อะภูมิใจคนไทยทำดี ไปดูคลิปนี้กันดีกว่า
คลิปเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ในวัด เออ

อยากรู้มากว่าเกิดอะไรขึ้นถึงต้องขนาดนั้นเลย

ไม่ใช่หม้อใบเล็กด้วยใบใหญ่มากนะคะ

ใช่ เป็นพระกับสามเณรชาวเน็ตเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นะคะ แล้วก็เอามาเผยแพร่ต่อ ก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

พระก็ฉันเพลกันอยู่แล้วก็น่าจะมีปากมีเสียงกัน
พระภิกษุรูปหนึ่ง เนี่ยหยิบหม้อที่วางอยู่บนโต๊ะ ดูพฤติกรรมของพระที่

เดี๋ยวก่อนยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลยนะ
น่าจะมีการพูดคุยกันแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ได้ยิน ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ อืม
ก็พระรูปนี้อยู่ใกล้กับสามเณรแป๊บนึง
มีการเดินอ้อมหลังไปหยิบหม้อที่ใส่อาหารของเนร
แล้วก็เทอาหารที่อยู่ในนั้นทิ้งไปก่อนเทไป

ก็ใช้หม้อใบใหญ่ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของเน
อย่างแรงถึงสองครั้งขณะที่สามเณรเนี่ยทำท่าหลบ
ก่อนที่เหตุการณ์ก็จะยุติลงดังภาพนะคะ เจ้าของคลิปบอกว่า
เหตุนี้เกิดขึ้นที่วัดในจังหวัดปฐุมธานีค่ะให้ดูพฤติกรรมของพระรูปนี้
ที่ทำกับเนรเป็นพระไม่สมควรทำแบบนี้
แล้วก็ติดแฮชแท็กขอให้ช่วยแชร์ต่อกันด้วย
ทีมข่าวติดต่อไปยังนายพักขพงศ์ขันทองวีรากุลเจ้าของคลิปนะคะ
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบุญบางสิงห์จังหวัดปฐุมธานี
เช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ หลังพระเณรกลับจากบิณฑบาต
ส่วนพระที่ใช้หม้อฟาดคนในวัดเรียกว่าหลวงเตี๋ย
วันนั้นเนี่ยหลวงเตี๋ยเข้าไปเทอาหารในหม้อของสามเณรโกที่จัดวางไว้
ทำให้เกิดการโต้เถียงกัน ก่อนที่จะใช้หม้อฟาดหัวสามเณรโกอย่างแรง
ซึ่งเนรก็พยายามหลบแล้วก็ไม่ได้ต่อสู้แต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนเป็นพระสงฆ์
นำคลิปมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลเพื่อให้คนได้เห็นพฤติกรรมค่ะ